การทำอ้อยลางสาดจะเริ่มต้นด้วยการปอกเปลือกให้เกลี้ยง แล้วจึงหั่นอ้อยเป็นชิ้นขนาดประมาณหนึ่งนิ้วครึ่ง นำมาเกลาให้เป็นรูปทรงกลมขนาดที่พอดีคำ และตกแต่งด้วยไม้กลัด เสียบไว้เสมือนเป็นก้าน
จากนั้นจะกล่าวอ้อยให้เป็นแกน ประดิษฐ์ตกแต่งให้เป็นพวงด้วยการนำอ้อยที่เกลาเสียบไม้กลัดแล้ว มาตกแต่งเข้าพวงแบบลางสาด
โดยจะเน้นตกแต่งให้มีลักษณะเป็นพวงที่แน่น จะเหลือเฉพาะส่วนก้านด้านบนไว้สำหรับหยิบจับได้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน